คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งสาวสวยสุขภาพดีหุ่นเลิศชนะ
แบบโอ๊ยตายคุณไม่รู้จะใช้คำไหนดี
สำหรับสาวโยยศวดีนะคะ
บอกอายุอนามของเธอให้ได้อิจฉากันก่อน

เห็นภาพแบบนี้สามสิบแปดแล้วค่ะคุณ

ค่ะคุณค่ะต้องบอกเลยว่า
สาวสวยหุ่นดีสุขภาพเลิศคนนี้นะคะ
มีความแซ่บเสียแน่นเปรี้ยชนิดที่เรียกได้ว่า

หน้าอกหน้าใจของเธอก็มีแบบกำลังพอดีพอสวยนะ
กล้ามท้องก็มาเป็นลอนเลย
นี่ยังไม่นับรวมกับเรียวขายาวแบบ
บอกแบบนี้สาวหลายคนอาจจะแหม
ทำไมทำได้ขนาดนี้หุ่นสามสิบแปดแล้วนะ
สมกับผิวสีแทนสวยเนียนของเธอ
งานนี้เหล่าแฟนคลับเทใจ
หน่ำกดไลค์ให้แบบรัวเลยนะคะ
เพราะว่าต้องยอมรับเลยนะคุณว่าโยยศวดี
ถือว่าเป็นหนึ่งไอดอลของคนดังที่เป็นต้นแบบ
ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพรักษาหุ่นเป็นอย่างดีเลย
แล้วก็หันผันตัวมาเป็นนักกีฬาแบบเต็มตัว
มันก็เลยช่วยให้รูปร่างสัดส่วนของเธอเนี่ย
ยังคงเป๊ะปังแล้วก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าอายุของเธอเนี่ยจะใกล้เข้าหลักสี่เต็มทีแล้วก็ตาม
แต่ยังสตรองอยู่เลย โอ้โหคุณค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
สาวที่อายุยังไม่ถึงสามสิบแบบดิฉันเนี่ยร้อน
ร้อนหนาวมากเลยว่าตอนที่ฉันสามสิบแปดแล้วสภาพจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิคุณ แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน
มาดูแลรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าคุณโยเนี่ยเขาแบบออกกำลังกายหนักมากแล้วก็ตอนนี้เป็นนักกีฬาด้วย